บุรีชิงทองไปก็ขับรถหลบหนี
ระหว่างที่ขับรถหลบหนีเอาลูกสาวอายุสี่ขวบเนี่ย
นั่งรถหลบหนีไปด้วยค่ะคุณผู้ชมดูภาพ

แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าคนร้ายรายนี้นะฮะนี่ฮะอันนี้วงเวียนอยู่ที่ลบบุรีนะฮะอันนี้ก็เป็นรถของผู้ก่อเหตุนี่ ฮะคันสีส้มๆนี่แหละนะเป็นนิสสันมาร์ชนะครับขับหลบหนีไปเลย ค่ะ
เขาก็หนีต่อตำรวจก็ขับรถต่อนะฮะไล่ล่ากันทั้งเมือง
คุณผู้ชมครับนะฮะสุดท้ายไปไม่รอดจนมุมตำรวจ
จนมุมตำรวจตอนที่จนมุมเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูฮะ
เมื่อกี้ผมบีบแต่ให้เราชิดซ้ายตั้งแต่หน้าบิ๊กซีแรกแล้ว
ทำไมเราไม่ชิดเออทำไมเราไม่ชิดเราขับหนี
ตั้งแต่วงเวียน เราพูดตรงๆเราพูดตรงๆ ผมไม่เห็น
เรามาขับหนีมา เราขับหนีมา มีตำรวจสามคนนะครับ
คุณเกือบเบียดตำรวจถูกต้องไหมครับ เกือบเบียดตำรวจล้มถูกต้องไหมครับ
ยาบ้ามานะมึงอะ ของอยู่ไหนล่ะบอกเขาไปเลยแล้วจะ
นี่ไม่รู้เสพยาบ้าหรือเปล่าแต่ท่าทางก็ดูแบบดีด
เดี๋ยวจะบอกว่าของอยู่ไหนเพราะคนที่บอกว่าของอยู่ไหนคือลูกสาว
ค่ะ ลูกสาวเป็นคนบอกตำรวจก็เห็นพ่อนั่นแหละ
เอาทองไปใส่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายปอนอายุสามสิบสี่ปีครับ

ก็อย่างที่เห็นในคลิปภาพเมื่อกี้พยายามจะขับรถหนี
พยายามที่จะเบียดตำรวจนะเข้าซอยถนนจอมพลปเขตตำบลท่าสาราอำเภอเมืองลพบุรี
ตอนตำรวจถามก็ยังไม่รู้เรื่องนั่นนี่นั่นนี่แต่ท่าทางเขาแปลกเหมือนดิด

ตำรวจพยายามค้นหาทองในรถก็ไม่เจอแต่ไปเจอปืนปลอมหนึ่งกระบอก
แล้วก็ตู้รับบริจาคเงินของวัดแห่งหนึ่งก็คงจะไปขโมยมาด้วยแหละ
แล้วสร้อยล่ะสร้อยคอเลี่ยมพระที่ไปขโมยมาหายังไงก็หาไม่เจอ
ระหว่างนั้นลูกสาวที่อายุสี่ขวบที่ตำรวจพาแยกออกมา
คือตำรวจไม่อยากให้ลูกสาวเห็นภาพที่พ่อโดนจับ
ลูกสาวให้การกับตำรวจว่าเห็นพ่อเอาทองไปเก็บ

แล้วเมื่อกี้ใส่ที่คอสร้อยเอาไว้ตรงไหนตอนที่เบียดแล้วเบียดพี่จะล้มอะเราอยู่ไว้ตรงไหน ไอ้หนุ่มถอดรองเท้าดิ รองเท้าดิ เองมีผู้เสียหาย

ดีดหรือเปล่ามึง เพราะว่า

เดี๋ยวรองเท้านี่เฮ้ยรองเท้าถ่ายรูปไว้ดิ
ถามว่าตำรวจรู้ได้อย่างไรว่าเอาทองไปใส่ไว้ในรองเท้า
คือลูกสาวที่ตำรวจพาออกไปตรงอื่นบอกตำรวจว่า
หนูเห็นพ่อถอดเอาสร้อยคอที่เอาของเข้ามาใส่ไว้ในรองเท้า
ลูกสาวบอกตำรวจตำรวจก็เลยวอบอกฝั่งนี้ว่านั่นแหละ
ไปดูสิในรองเท้านั่นแหละ
สุดท้ายก็ถอดมากะคาหนังคาเขานะฮะสร้อยทองแล้วก็พระหลวงปู่ทวด
เรียมทองอีกมูลค่าก็เป็นแสนแล้วครับคุณผู้ชม
สุดท้ายมัดตัวขนาดนี้ถามว่าใช่ใช่ไหม
เขายังตอบว่าโอ้ไม่ใช่ของผมปากโอ้ไม่ใช่ของผม

โอ้โห เออไม่ใช่นะแต่เหยียบไว้เลย
ตำรวจก็เลยวีดีโอคอลไปหาลุงของ ผู้เสียหาย
แล้วก็ลูกสาวของคุณลุงเป็นคนรับวีดีโอคอลก็ถาม
คุณลุงนี่ใช่ใช่ไหมเนี่ยคนร้ายไปชิงทองใช่คนนี้หรือเปล่า
สุดท้ายตำรวจก็วีดีโอคอลไปลุงบอกใช่คนนี้แหละที่มากระชากสร้อยไปนั่นแหละ
สุดท้ายตำรวจก็จับใส่กุญแจมือแล้วเขาก็ยังเถียงว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ นะฮะ ค่ะ
ทั้งที่เจอทั้งทองลูกสาวก็เป็นคนพูดว่าพ่อเป็นเอาทองใส่ไว้ในรองเท้าอะไรแบบนี้นะ
ไปดูกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานสำคัญว่าเขาก่อเหตุจริงหรือเปล่า
เพราะเขาปฏิเสธไงนี่คุณผู้ชมดูภาพนี้
เดินเข้าไปที่ร้านซ่อมรถชื่อว่าอู่ต่อยริมถนนพระหลโยธิน
แถวตำบลเขาสามยอดที่ลบบุรีแล้วก็ไปหาคุณลุงไพโรธ
ก็ปอนทำเป็นคุยนั่นคุยนี่โอ้ยลุงผมขอดูพระเหลี่ยมทอง
ลุงหน่อยสิสุดท้ายลุงไพโรธหลงกลถอดให้เขาดู
นายปอนก็เลยฉวยโอกาสคว้าสร้อยแล้วก็หนีออกมาเลยค่ะ
ที่ภรรยาพอตำรวจแจ้งไปอ้าวคุณภรรยาสามีคุณอะ
ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วจับไปเลยเอาเข้าคุกไปเลย
ดำเนินการตามกฎหมายฉันขอไม่ยุ่งเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็โดนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ไม่รู้ว่าเสพยาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจปัสสาวะด้วย
ถ้าเป็นปัสสาวะสีม่วงก็คงดำเนินการเรื่องของยาเสพติดเพิ่มเติมไปนะครับ